ดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหเรื่องนี้เป็นประเด็นดราม่าเลยคุณ

การทำหน้าที่ของตำรวจในการตรวจจับเรื่องยาเสพติด
ข่าวนี้มีประเด็นเด็ดอยู่ที่ว่าโอ๊ยนี่มันการบูลของกู เนี่ย
เนี่ยพี่บุ๊คกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยกระบวนการยุติธรรมไทย
มันบิดเบี้ยวตั้งแต่ต้นน้ำแบบนี้เหรอ?
นี่ครับคุณผู้ชมฮะมันมีเหตุการณ์นะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจรถนะฮะ

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอซองแล้วมีผงขาวในเก๊ะ
จากนั้นตำรวจบอกนี่คือยาไอซ์ยาเค
แต่ว่าคนขับรถเขาปฏิเสธ
คุณผู้ชมฮะไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจจับ
คนขับรถเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่ยาเสพติดนะครับ

ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่เลยพี่ผมไม่ได้ดูดอะไรมา ไม่เอาหนุ่ม

แฟนเรา เขาถ่ายวิดีโอไว้หมด โตขนาดนี้แล้ว
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย
ขณะที่ตำรวจสพสำโรงเหนือ
ตั้งด่านบริเวณสถานีแบริ่งสุขุมวิทย์ร้อยเก้า
แล้วก็มีอาสาตำรวจขี่รถจักรยานยนต์
เคาะกระจกรถของผู้ชายคันนี้
ขอตรวจรถยนต์ของนายฮาซันรักหอมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วเจอเนี่ยนะครับซองใส่ผงขาวเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีการถามว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรนะฮะ

บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ดูดอะไรเลย

แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย
รถที่ขับมาก็เป็นรถของแฟนนะครับ
แต่ตำรวจรวมถึงตำรวจอาสาก็บอกว่า
ไอ้หนุ่มใจเย็นฟังใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่ากัน
จากนั้นตำรวจนะฮะให้มีการตรวจปัสสาวะ

ปัสสาวะของผู้ชายคนนี้สีม่วง
สีม่วงแสดงว่ามีสารเสพติดเหรอคะ
ตำรวจบอกนะตำรวจบอกแบบนี้นะครับ
ก็เลยจับชายคนนี้ใส่กุญแจมือไพ่หลัง
นั่งอยู่ข้างถนนสามชั่วโมงในระหว่างที่รอญาติมาถึง
ทีนี้ฮะผู้ชายคนนี้เขาอกสั่นขวัญแขวนใช่ไหม
เขาขอโทรหาแม่โทรหาพี่สาว
พอพี่สาวกับแม่มาถึงก็มีการขอให้ตรวจปัสสาวะอีกครั้ง
คือพี่สาวบอกแบบนี้คุณตำรวจฉันเชื่อใจน้องฉันว่าไม่ได้เสพยาเสพติด
คุณตำรวจตรวจฉี่น้องฉันอีกทีได้ไหม
เดี๋ยวจะให้น้องฉันฉี่ให้ ค่ะ นะฮะเพราะว่าเชื่อในพฤติกรรมน้องชาย
ว่าไม่ใช่คนเสพยา ระหว่างนั้นเองนะครับ
แม่ของนายฮาซันขอขอดูซองแล้วก็ผงขาวๆที่ตำรวจเนี่ยบอกว่ายึดไว้ได้
จากนายฮาซันจากรถของนายฮาซัน
เพราะว่าเปิดเก๊ะหน้ารถแล้วก็เจอนะครับ
ทีนี้ฮะพอแม่ของนายฮาซันเอาซองขาวๆเนี่ยนะฮะ มาขอเปิด แล้วก็ดม
แม่ของนายฮาซันพูดประโยคนี้เลยคุณ
กลายเป็นวลีเด็ดในคดีนี้ไปฟังกันนะฮะ
โอ้โฮของแม่แน่นอนเลย
เด็ดของคุณยายท่านนี้ โอ้โห นี่มันการบูลของกู เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้
เป็นเรื่องเป็นราวดราม่ากันอยู่ในโลกโซเชียลดราม่ากันอยู่ในโลกของข่าวสารด้วย
นะฮะว่าตำรวจเวลาตรวจยึดอะไรเหล่านี้ได้มีการพิ

ไม่อย่างน้อยเนี่ยต้องพิสูจน์กลิ่น

คะการบูลยาเค ยาบ้าหรือแม้แต่ไอซ์เนี่ยมันไม่น่าจะกลิ่นเหมือนกันไหมคะ
ฟังความจากฝั่งของนายฮาซันด้วยรวมถึงคุณยายซึ่งเป็นคุณแม่

ช่วงค่ำของวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้พี่สาวของนายฮาซันนำมาโพสต์
ร้องขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวให้กับน้องชายของเธอ
โดยมองว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุนะคุณนะ
ค่ะ ที่จับน้องชายใส่กุญแจมือ

โดยอ้างว่ามีการเหมือนชกแล้วก็ทุบหลังอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีผลตรวจจากโรงพยาบาลยืนยันนะครับ
แต่พอไปแจ้งความอีกทีตำรวจไม่รับแจ้งความ
บอกว่าถ้าแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งความกลับข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
อ้าวยิ่งเป็นเรื่องไปกันใหญ่ เนี่ยค่ะ

กลายเป็นประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันดุเดือดมากนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการแยกแยะ
ระหว่างการบูลกับยาเสพติด
ว่าตำรวจแยกแยะไม่ออกเลยหรือ
จนมีการเข้ามารุมจับกันใหญ่โตแบบที่เห็นนี้นะครับ
โดยในเหตุการณ์นี้มีตำรวจสี่นาย

นี่ฮะเข้ามารุมล้อมคนนี้ ใช่ฮะ แปดคนเลยเหรอฮะ

ก็อธิบายสาเหตุที่ไม่ได้เปิดซองการบูลออกมาดมก่อน
ตำรวจชี้แจงแบบนี้นะคุณนะอยากฟังค่ะ
ฟังนะ คุณโรสลินนี่ตั้งใจฟังมากเลย
บอกว่าปกติในการปฏิบัติหน้าที่
จะไม่ใช้วิธีการดมยาเสพติด
และในวันนั้นยืนยันไม่มีการทำร้ายร่างกายนายฮาซัน
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจชี้แจงมา
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ได้โทรสอบถามถึง
ตำรวจชุดปฏิบัติการนี้ด้วยนะ

การปฏิบัติการไม่มีการดม
ตอนแรกก็เลยเชื่อว่ามันเป็นยาเสพติด

ด้านของภูมิกับการสพสำโรงเหนือ

ผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจชุดจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นทางสพสำรงเหนือ
มีการออกคำสั่งนะตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
หากพบว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่จริง
ก็ยืนยันว่าจะต้องมีการลงโทษตามระเบียบอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะฮะผู้บังคับบัญชาระดับสูงกว่า
ก็คือทางตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
มีคำสั่งให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งสี่นาย
ปฏิบัติหน้าที่ก่อนเพราะอยู่ในช่วงของการตรวจสอบ

และให้ไปประจำการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรประการ

ยกเลิกอาสาสมัครตำรวจทั้งหมดในพื้นที่ก่อนแล้ว
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ

ให้เป็นเรื่องของเคียงข่าวแล้วกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนทั่วไป

คือถ้าเกิดว่าไปดูประมวล วิธีพิจารณาความอาญานะ

คือไอ้ลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า

พี่มีสิทธิ์ที่จะพาปุ้ยไปโรงพักไปสอบปากคำ
แล้วทำบันทึกการสอบปากคำได้ ครับ
แต่ครั้นว่าคุณจะไปแจ้งความเอาผิดเขา
ว่านี่คือยาเสพติดเนี่ยรู้ไหมคะว่า
ปวิทยาเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า

ไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พิสูจน์ทราบให้ได้ก่อนว่านี่คือสารเสพติด

คุณถึงตั้งข้อกล่าวหาได้นะคะ
นะ เรื่องนี้อย่างที่บอกไปเป็นประเด็นดราม่าจริงนะครับ
การทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะครับ
เพราะตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ปฏิเสธตอนจับกลุ่ม
หลายคนก็แสงความคิดเห็นไปบอกว่าโอ้โหเขาจะปฏิเสธได้ไง
เขาก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วเขาก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ดูดผมไม่ได้เสพ
ตำรวจสี่คนอาสาสมัครตำรวจอีกแปดคน
โอ้โหพี่บุ๊คเป็นเรานะเราอยู่คนเดียวแล้วก็ตกใจ
ใช่เรื่องนี้ต้องรอผลจากกรรมการของตำรวจเขาตรวจสอบด้วยนะฮะ